เมื่อวานี้สารดีกาก็มีคำพิพากษายืน
ยกฟ้องนายสรยุทธ์นะครับอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
คือก่อนหน้านี้เราต้องติดตามกันเพราะมีสองคดี

เรื่องของคดียักยอกเงินค่าโฆษณานะครับ๑๓๘ล้านบาท
แล้วก็สองที่เมื่อวานถูกฟ้องแล้วก็ขึ้นสารกันอยู่นะครับ
คือคดีปลอมเอกสารคิวโฆษณาอสมท
ก็สารยกฟ้องนะครับ
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
และกรรมการผู้จัดการบริษัทไร้ส้มจำกัด
ก็เมื่อวานเดินทางไปที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ

คดีที่พนักงานอายการฝ่ายคดีอาญาสามเป็นโจทย์

นายสรยุทธ์นางสาวมณฑาธิรเดช

แล้วก็นางสุพัชชาหรือว่าพิชชาภาเอี่ยมสะอาด
เจ้าหน้าที่จัดคิวบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะครับ

ฐานร่วมกันช่อกงปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์
และใช้เอกสารโดยมิชอบเพื่อให้ได้ผลประโยชน์
จากกรณีที่เมื่อปีสี่เก้านะครับจำเลยทั้งสี่คน
ร่วมกันนำเอกสารใบคิวโฆษณา
รายการคุยคุยข่าวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แผ่น

ร่วมกันทำปลอมขึ้นยื่นต่ออสมท.
เป็นหลักฐานในการโฆษณาและคิดค่าโฆษณาส่วนเกินรายการ
หลงเชื่อว่าเป็นเอกสารใบคิวโฆษณาจริง
เพื่อไม่ให้ต้องเสียค่าโฆษณาหรือว่าเสียค่าโฆษณาส่วนเกิน

ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้อสมทได้รับความเสียหาย
สารชั้นต้นนะครับแล้วก็สารอุทธรณ์
พิพากษายกฟ้องไปแล้วเนื่องจากเป็นการฟ้องซ้ำ
เนื่องจากเป็นการกระทำผิดแยกอีกกรรมหนึ่ง
จำเลยใช้น้ำยาลบคำผิด
ลบข้อความการรายงานโฆษณาส่วนเกินในเอกสาร
เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากการใช้เอกสารนั้น

ที่สารดีกามีคำพิพากษา
โดยมีคำพิพากษายืนยกฟ้องตามสารอุทธรณ์และสารชั้นต้น
จำหน่ายคดีออกจากสารบบความ
เนื่องจากคดีปลอมแล้วก็ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนั้นนะครับ

แสดงให้เห็นว่าจำเลยกระทำความผิดเกี่ยวกับเอกสาร
เพื่อปกปิดความผิดของจำเลยทั้งสี่ที่ได้ร่วมกัน
ไม่แจ้งข้อมูลการโฆษณาเกินเวลา
จำเลยที่สี่ได้รับเงินค่าตอบแทน

กับคดีที่ศาลได้มีคำพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งสี่ไว้แล้ว
ในความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดของเจ้าพนักงานในองค์กรรัฐ
ซึ่งเป็นการกระทำความผิดกรรมเดียว
แต่ผิดกฎหมายหลายบทนั่นเองนะครับ
ดังนั้นที่อายการฟ้องถือว่าเป็นการฟ้องซ้ำนะครับ
ส่วนคดีที่นายสรยุทธ์ถูกยื่นฟ้องความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำผิดของเจ้าพนักงานในองค์กรรัฐ
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของสารดีกา
อันนี้ก็คือคดียักยอกเงินค่าโฆษณาอสมท๑๓๘ล้านบาท
ซึ่งสารอุทธรณ์มีคำพิพากษาให้จำคุก
นางพิชภาอดีตพนักงานอสมท ยี่สิบ ปี
จำคุกนายสรยุทธ์และก็นางสาวมณฑา
คนละ สิบสาม ปี สี่ เดือน โดยไม่รอลงอาญา
ส่วนบริษัทไร้ส้มนั้นให้ปรับ แปดแสนบาทนะครับ

หลังฟังคำพิพากษาเมื่อวานนี้

โดยที่ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็หน้าตาก็ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะครับ